เฟอร์หกล้อตามง้อเมียไม่สำเร็จ

นั่งซดเบียร์ไปเก้าขวดคุณ

พอเมียมาเคาะกระจกรถบอกว่าเฮ้ย
ติดเครื่องมันเสียงดังรบกวนชาวบ้านชาวช่อง
ขับแล้วก็ไปชนร้านก๋วยเตี๋ยวไปชนบ้านชาวบ้าน
แล้วก็ขับหนีตำรวจหนีกู้ภัย
จนสุดท้ายจนมุมนะครับ ครับก็รถมีอาการส่ายนะครับ ไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่านะครับ รถมีอาการส่ายนะครับ เกือบต
ร่องกลางนะครับ เฉียวเฉียวแล้วเฉียวแล้วมีอาการเฉียวแล้ว ร่วมครับ วิ่งหนีวิ่งหนี
โอ้โหคุณผู้ชมฮะดูทรงแล้วไม่ธรรมดานะครับ
ขับเร็วขับสายแล้วก็เป็นรถใหญ่ด้วย
เฉียวคันอื่นเกือบจะตกท้องร่องแล้วนะฮะ
สุดท้ายเขาไปไหนต่อไม่ได้
หลังจากนี่วิ่งฝ่ารถคันอื่นตามเส้นทางนี้มา ยี่สิบ กิโล
เขาก็ยอมจอดครับแต่ตัวคนขับไปต่อฮะ
เพราะว่าวิ่งหนีเข้าป่าละเมาะข้างทาง
แต่สุดท้ายถามว่าโดนรวบได้ไหมรวบได้สิครับ

เพราะว่าตั้งแต่ขับรถมาแบบนี้วิ่งหนีแบบนี้

นี่ฮะคนขับก็คือนายสันเสริญคุณมากอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ

เขายืนยันผมไม่ได้เสพยาไม่ได้เมายา
แค่ดื่มเบียร์มาหลายขวดเท่านั้นเองนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนในพื้นที่ตำบลคลองภู

แล้วเขาไปชนบ้านเรือนประชาชนมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็หนีมาตามถนนสายสามสี่สี่มุ่งหน้าเข้าอำเภอบ้านบึงครับ
ส่วนสาเหตุเขายังพูดรู้เรื่องนะคุณนะ
เขาบอกผมเนี่ยตามง้อเมีย
ขับรถใหญ่ไปตามง้อเมียไปจอดถึงบ้านเมีย
แต่ทีนี้ญาติของเมียทำทีทำท่าไม่ชอบผม
ผมก็ไม่รู้ทำไงผมมานั่งซดเบียร์อยู่ในรถ

แป๊บนึงเมียมาเคาะกระจกบอกว่าติดเครื่องแบบนี้
เสียงมันดังรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขา
เขาก็เลยโมโหฮะถอยรถหนี
หนีไปชนอะไรชนบ้านเมียรัก
แล้วก็ไปชนร้านก๋วยเตี๋ยวแผงหมูสด
ก่อนจะขับหนีอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ
ส่วนที่ไม่จอดเขาบอกเขาตกใจ
ตอนนั้นก็ตกใจฮะกลัวเสียงไซเลนของกู้ภัย
ตกใจแรกก็คือตกใจที่เมียมาเคาะหน้าต่างเคาะกระจก

เขาเป็นคนขวัญอ่อนจัง

ไปชนบ้านช่องบ้านเรือนร้านก๋วยเตี๋ยว

เธอก็ถูกผัวตัวเดียไล่ลงจากรถนะฮะ
เธอก็กลับมาหาแม่ที่บ้านที่ชนบุรี
หลังจากนั้นผัวก็ตามมาง้อครับ
เหตุการณ์นี้นอกจากผัวจะขับรถชนทรัพย์สินเสียหายแล้ว
เฉียวชนพี่ชายของเธอนะครับ
พยายามจะขวางจนพี่ชายได้รับบาดเจ็บ

นี่สภาพอาการพี่ชายของฝ่ายหญิงก็เป็นแบบนี้นะครับ

ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของนายสันเสริญ

อยู่ที่๑๘๐มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ

เมาแล้วขับขับรถโดยประมาทหวาดเสียว

ส่วนความเสียหายอื่นก็ต้องรอเจ้าของรถ

แล้วก็รถร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรที่เสียหาย